ข่าวต่อไปไม่หลบรถกู้ภัยอีกแล้วแล้วคราวนี้เป็นรถกระบะ
รถกระบะไม่ธรรมดานำขบวนรถเทลเลอร์ขนของใหญ่เลยครับ
เป็นต่อหม้อสะพานนะครับเขาบอกว่าจอดไม่ได้เข้าใจเพราะมันหนัก

นี่แหละครับ รถกระบะก็แม่เป็นนำนำขบวนนะนะมากันตรงทางแยกทางร่วมให้
อาสากู้ภัยนะครับเอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับเป็นเหตุการณ์ค่ะที่เขา
พาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล ระหว่างทางเจอรถกระบะคันนี้ครับ
นำขบวนรถเทลเลอร์มาจอดขวางกลางแยก
ก็เข้าใจแล้วว่ารถบรรทุกของหนักมาจะให้หยุดก็คงยาก
แต่ที่ข้องใจคือทำไมคนขับรถกระบะต้องวนรถกลับมามองหน้าเขาด้วย
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปพบกับนายณรงค์ชัยกัลยากุลนะครับหรือคุณบอย
เป็นอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปดังกล่าวนะครับเล่าบอกว่า
สามทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะไปรับผู้ป่วยเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบเธอชักเกร็ง
เหมือนจะช็อกจะเอาไปส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาท
แต่พอมาถึงสามแยกไฟแดงนะครับเข้าวัดพระพุทธบาท
มีรถกระบะที่นำขบวนรถเทลเลอร์บรรทุกต่อหม้อสะพานมา
เห็นแล้วล่ะใหญ่เชียวนะครับนะครับต่อหม้อใหญ่เนี่ยฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นในภาพ
วนรถกลับมาในลักษณะจอดขวาง
มองหน้าแล้วก็ขับออกไปครับ
พอขามาโรงพยาบาลเจอขบวนเทลเลอร์

ผมรู้แล้วครับว่ายังไงเขาก็ไม่เบรกให้ผมเพราะว่ารถเขาหนัก
มีรถนำมีรถปิดครับผมมีรถปิดถนนครับประมาณห้าประมาณเจ็ด เจ็ดประมาณเจ็ดคันได้ครับ
ผมก็จะเอาคนเร่งรีบเอาคนป่วยไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าอาการเขาจะช็อกแล้ว
เพราะว่าจอดรอตรงนี้ก็พักนึงอะพี่
เขาจะกว่าเขาจะหมดขบวน
แต่พอผมข้ามไปปุ๊บไปเจอรถกระบะที่เขาปิดอยู่
เขาวนหัวหัวรถมาหาผม
ผมก็ต้องเบรกไม่งั้นผมก็ชนนะครับ
ผมก็งงครับว่าเพื่อทำแบบนี้เพื่ออะไร
เพราะว่าในรถเราก็มีคนป่วยอย่างนี้พี่
บอกว่าบริษัทรถเทรลเลอร์ติดต่อมาขอโทษแล้ว
เพราะว่าบนรถมีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับ
ต้องส่งถึงมือหมอให้เร็วที่สุดครับ